มาดูเหตุการณ์ความสูญเสียของครอบครัวนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ป่วยเป็นจิตเวทนะคะ
แล้วก็ไปเหมือนกับไปเอะอะโวยวาย
เนื่องจากว่าไปขอข้าวบ้านญาติแล้วเขาไม่ให้
แต่สุดท้ายเนี่ยถูกน้าชายยิงกระสุนทะลุอก

เป็นเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่งนะคะที่ตำ
ผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะผู้เสียชีวิตคือนายธัญพงศ์
อายุ สามสิบสอง ปีถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนเข้าที่หน้าอกทะลุหลัง
เสียชีวิตอยู่ริมถนนหน้าบ้านค่ะคนที่ยิงเนี่ยเป็นน้านะคะ
ของผู้ตายชื่อว่านายภูชิตนะคะก็รอมอบตัวอยู่ที่บ้าน
พร้อมกับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดและกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
สองนัดปลอกกระสุนอีกหนึ่งปลอกซึ่งตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวไปสอบสวน
ที่สพวังสะพุงนะคะนายภูชิตเนี่ยให้การบอกว่า
ผู้ตายเป็นผู้ป่วยจิตเวทก็บ้านอยู่ห่างกันแค่ยี่สิบเมตร
แล้วก็เคยเอามีดไล่ฟันตัวเองมาแล้วชอบลักขโมย
เมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำขณะที่จะเข้านอน
ผู้ตายมาที่หน้าบ้านแล้วก็ตะโกนด่าทอท้าทาย
อาจจะมาจากการที่ เขาเนี่ยไม่ให้ข้าวมาเหมือนกับจะมาเอาข้าวแล้วเขาไม่ให้
ก็เลยหยิบปืนขึ้นมาขู่เป็นจังหวะที่ผู้ตายเนี่ยวิ่งเข้าใส่
เขาก็กลัวว่าจะมาทุบกระจกหน้าต่างเข้ามาก็เลยยิงป้องกันตัวไปหนึ่งนัด
เขาก็กลัวจะเข้ามาเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแม่ที่เป็นผู้สูงอายุอยู่ด้วย
ก็กลัวจะได้รับอันตรายค่ะ ประมาณเดือนนึงนะผมเลยว่าให้มันมันมา
ลักของไล่นะมันจนบ่มีหยังได้นะ ว่าคันมึงมากินแล้วมาลักมึงยังมากินอีกเหรอเครียดยังผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่าผมบ่ได้ คุยกับมันเป็นเดือนแล้ว ตอนเมื่อวานที่มาเขามาตะโกนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันว่า มึงเก่งบ่มึงเก้าบ่ออกมาเดียวกับกูมันว่าลุกมาเปิดไฟเบิ่งว่ามันเป็นหยัง เราไปซองเบิ่งหน้าต่างมันละแลนเข้ามาอะไรวะเนี่ยก็ยันมันดิ ยันมันทุบหน้าต่างเนี่ยผมก็ เลยยิง
ไปซื้อนะที่ยิงไล่มันนี่นะ ยิงคู่มันนะแม่ก็เท่าๆเลยเนาะผมก็ย่านมันบุกเข้ามาเนาะ เพราะว่ามันเคยไล่ฟันคนนะ ค่ะส่วนพ่อกับแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะไปขายลอตเตอรี่อยู่ที่จังหวัดระยอง
ก็ใช้วิธีฝากลูกเอาไว้ให้ญาติดูแลนะคะซึ่งพ่อกับแม่ก็กลับมาจัดงานศพของลูกแล้วบอกว่า
ลูกมีอาการทางจิตเวทเพราะว่าเคยเสพยาเสพติดเคยอารวาสพ่อแม่
แต่ก็พาไปรักษามาแปดปีแล้วก็ยังเอายาที่รับจากโรงพยาบาลจิตเวช
คนมันเคยเสพยาค่ะ ก็ มีอาการ แบบแกจะ คุ้มข้างมั่งอะค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นแม่ไม่ได้อยู่ ก็ไปขายหวย
เมื่อก่อนก็เคยเขาก็เคยไปมาหาสู่กันแต่เขาก็ทำเกินเหตุแล้วค่ะ
แต่เราก็ถือว่าเราเป็นญาติกันก็ไม่ติดใจเอาความค่ะ
ก็ขอให้เขามี
ทางตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายแล้วก็เตรียมส่งฝากขัง
นายภูชิตที่ศาลจังหวัดเลยในวันพรุ่งนี้ค่ะ